จุ๋ยวรัฐยานี่ว่าที่เจ้าสาวของเรานะ
ไปกับพี่พุทธพุทธิชัยดูเหมือนจะดีทุกอย่างทำไมคนไปโฟกัสอะไรบางอย่างแล้วนะคะ

คือไม่ได้ไปโฟกัสที่ความหล่อของพุทธความสวยของจุ๋ยหรือว่าความหวานของทั้งคู่แต่บอกว่า ชุดเนี่ยแม่ใส่มาได้ยังไงสวยก็ไม่สวยไม่เหมาะสม ดูโป๊เกินไปโอ้โห ค่ะ เออ

รู้สึกยังไงบ้างไปฟังจุ๋ยค่ะ
มันคงมีทั้งแบบคนที่อาจจะเก็ตหรือไม่เก็ต

เวลาทำงานค่ะจุ๋ยก็ไว้ใจมั่นใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือลองแล้วก็ ไปทำงานเลยค่ะ

เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นชุดที่เน้นเรื่องราวของสรีระของผู้หญิงอะค่ะ
จุ๋ยก็ให้เกียรตินะคะจุ๋ยรู้สึกว่าการวิจารณ์มันง่าย
แต่คนที่เขาตั้งใจทำแล้วลงมือทำมันยากนะคะ

ในส่วนตัวถ้าเจอคนที่เขาเจอกันตัวต่อตัว
แล้วคนที่เขาดูเรื่องแฟชั่นกันอยู่แล้วทุกคนก็บอกว่าสวยดีค่ะ
ครีมเนาะแต่ถ้าดิฉันมองในสายแฟชั่นฉันว่าสวย

แนบเนื้อแล้วพูดกันยกมือไหว้ก่อนนะคะ

ซึ่งก็แบบหูดิฉันตอนแรกไปงานนี้เหมือนกันตกใจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็เข้าใจแล้วค่ะแฟชั่นก็คือแฟชั่นนะคะ